คุณผู้ชมคะสำหรับละครเรื่องบุภเพสันนิวาสถึงแม้ว่าจะลาจอไปแล้ว
แต่ว่ากระแสความฮอตเนี่ยยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ
อย่างล่าสุดค่ะเพจเดี่ยวสิบสองของพี่นมอุโดดโน้ตอุดมของเราเนี่ย

ซึ่งเป็นคลิปที่พี่โน๊ตเนี่ยพูดถึงละครเรื่องนี้แบบสนุกสนาน

เขาดูด้วยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ดูละครมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
แต่พอละครเรื่องนี้มาปุ๊บมันมีกระแสเข้ามาเยอะแยะ
ก็เลยขอลองดูสักหน่อยนึงนะคะ
ที่สำคัญเจ้าตัวยังสารภาพผ่านคลิปนี้ด้วยว่า
พอดูละครเรื่องบุภเพสันนิวาสแล้ว

สาวเบลล่ารานีไปเลยนะคะ
พี่โน๊ตว่ายังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ เฮ้ย

ทำไมหน้าตาของเบลล่ามันน่ามองอย่างนี้
คือทำไมเขาน่ารักอย่างเงี้ย
ดูดิเขายิ้มดูดูเวลาเขางอนงอน

โป๊บโป๊บก็ทำไมทำไมหน้าตามึงเป็นคนใจดีอย่างเงี้ย

พี่เคยเจอเขาสองครั้งในงานวิ่งพี่ตูน

เบลล่าก็ขึ้นมานั่งก็สัมภาษณ์เบลล่าไป
ไม่ได้รู้สึกไม่มีความอะไรเลย

คือตอนนี้ถ้าเจอเขาอีกอะ

พี่รอเขาเลิกกับเวียจริงๆ
ตอนนี้พี่หัดขับฮาร์เลย์เอาเสื้อหนังมาหัดใส่ละ
หัดไปเลยหัดไปเลยนะจ๊ะพี่โน๊ตจ๋า
ขนาดนี้แค่แบบว่าปล่อยออกมานิด
เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยบรรดาแฟนนะคะ
หลายคนรอแล้วเดี๋ยวสิบสองเมื่อไหร่จะมานะคะ
ใครที่เป็นแฟนคลับพี่โน๊ตอุดมแววมาว่า
เตรียมที่จะมีเดี่ยวสิบสองเร็วนี้แล้วนะคุณ
แต่ว่าจะเป็นช่วงไหนเดือนไหนเวลาไหน

ปกติเขาจะมีของแบบมาขายตลอดใช่ไหม

ล่าจะเลือกใครเขาบอกแบบนี้ตอนนี้เนี่ย
เสื้อหนังแล้วเตรียมรถพร้อมแล้ว

แต่ว่าละครเรื่องนี้เขาแรงจริงฮอตจริงนะคะ